ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยส่อง ไอ จี ของหนุ่มสงกรานต์เตชะนรงค์จะเห็นว่ามีภาพภาพหนึ่งที่เป็นการโพสต์ ไว้แล้วเหมือนมือสองมือเนี่ยกำลังจะยื่นมาหากันก็ อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นมือปริศนามือ นี้เป็นมือใครกับใครกันแน่มันเป็นแบบ มีความอะไร เป็นแบบ อืม อืม ค่ะ อืม เอ๊ คือก่อนหน้าเนี้ย
ไม่น่าเชื่อถือได้เลยบอกว่ามือที่เห็นคุณผู้ชมดูดีนะ

มันเป็นมือของผู้ชายสองคนที่เป็นการโพสต์ภาพนี้
เพื่อจะนำเสนอผลงานด้านการออกแบบก่อสร้างที่คุณสงกรานทำอยู่
สรุปคือโพสต์หลอกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องหัวจงหัวใจ
ไม่มีสงกรานยังไม่มีใครนะคะ
แต่ว่าเขาว่ากันว่ามีคนเห็นว่าตามจีบนางเอกวิกน้อยสีที่เพิ่งโสดหมาด

เขาบอกว่าเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ
เราไม่ได้เต้าข่าวเราไม่พูดเอง